ประกาศยกหนี้ให้ลูกหนี้ทั้งหมดฉลองวันเกิด

เขาบอกว่าเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้

โอ้โหผมว่าเดี๋ยวจะมีคนแอดไปหาเขาเยอะด้วย
ใช่เนี่ยค่ะคืออันนี้เป็นคลิปที่เขาโพสต์
ฉลองวันเกิดนะคะอยู่ที่จตุรัสไทม์สแควร์

เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผม
ผมจะขอยกหนี้ให้ทุกคนที่เป็นหนี้ผมนะครับ
เงินทองหาไม่ยากหาเมื่อไหร่ก็ได้
แต่เพื่อนและมิตรภาพหายากกว่า
ดังนั้นเรื่องเงินทองไม่ได้สำคัญมากกับชีวิตผม
แต่เพื่อนฝูงและมิตรภาพต่างหากที่สำคัญมากกว่า
เจอกันก็ทักทายตามปกติห้ามหลบหน้านะครับ
หนี้สินผมจะถือว่าช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนลำบากนะครับ

ชาวเน็ตนี่เข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนใหญ่คนมาขอเป็นเพื่อนเพียบเลยค่ะแอดเฟรนกันเยอะ

มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่
แต่ขอหนูเป็นเพื่อนพี่เพื่อยืมเงินอีกสักคนนะคะ

ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงาม

แล้วก็วงเมื่อสักครู่นี้เราวงให้ดู
อะ เหมือนรองเท้าเขา มันจะแบบว่า อื ม

ขาดเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหมือนมันขาดเป็นรูดูเก่าอะไรอย่างนี้
เขาก็มาโพสต์อธิบายเลยค่ะบอกว่า
รองเท้าคู่นี้ผมซื้อจากฝรั่งเศสครับ

นี่สภาพเดิมยังไม่ได้เช็ดจ้า
พอดีเอาไปใส่เดินลุยหิมะลุยโครนจ้า

แล้วถ้าหลังจากนี้

ก็มิตรภาพอะให้ไหม
มิตรภาพที่ยืมเงินก็มันเป็นมิตรภาพแปลกเนอะ

เอาที่ทุกคนสบายใจไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเอง
เอาที่เขาสบายใจนะครับนะฮะ